ทีนี้มาดูเรื่องของลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทกาญจนบุรีค่ะ
เมื่อวานนี้ก็คลิปเสียงมาตามนัดของนายอัจฉริยะนะคะ
ในเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
เป็นสองคลิปที่นายอัจฉริยะบอกว่าสองคลิปสุดท้ายละ
คลิปหนึ่งความยาวเกือบสามนาที
อีกคลิปหนึ่งความยาวประมาณห้านาที
คลิปแรกเนี่ยเป็นลักษณะที่ผู้หญิงกับผู้ชายคุยกัน
แล้วก็เหมือนกับนัดแนะกันว่าจะไปออกรายการโทรทัศน์รายการนึง
สคริปต์ให้พร้อมนะท่องให้แม่นนะ

ลองไปฟังเสียงคลิปนี้กันก่อนนะคะบางช่วงบางตอนค่ะ

เราไปออกรายการพรุ่งนี้สิบ เออ สิบเอ็ดโมง เดี๋ยว ก็หน้าหน้า
ตัวเองต้องไปด้วยกับเราแล้วก็คุณพาร์ทสามคน เออ
ตัวเองก็ยังสั่งสองหกมาเนี่ย วันที่เท่าไหร่ตัวเองก็สั่งมาสั่งมาตั้งแต่โน่นมาเลยนะตัวเองบอกเอาสองหก สั่ง อืม อืม ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ตัวเองบอกคุณพ
ว่าสักประมาณสิบโมงครึ่งอะมาเจอ

ออกในการ ทางผู้ผู้ผู้

เขาก็จะไลฟ์สดไปด้วยไง

สิบ สิบโมงครึ่ง มาเจอกัน
แต่ที่บ้านเรามีเดี๋ยวปริ้นใหม่ก็ได้ จดได้ เออเออ

ช่วยไม่ได้นะคบอาจารย์พิชานี่ดังทุกคนนะ

แต่ว่าคนละล้านรู้สึกจะไม่คุ้มค่าหัวป่ะ
เดี๋ยวพูดไป เดี๋ยวคนอื่นเขารู้เอาเป็นว่า

ถึงเรื่องเงินเด็ดขาด เราบอกว่าเราต้องการความถูกต้องเราไม่ได้สนใจเรื่องเงิน ใช่ ใช่

โอเค บอกคุณพัทเดี๋ยวเขาไปเตรียมกัน

ในเพจบอกว่าเป็นคลิปเสียงที่มีการคุยกันวันที่ห้าธันวาคมปีที่แล้ว
นัดแนะจะไปออกรายการเตรียมสคริปต์กันให้พร้อม
ท่องกันไปให้ดีพูดถึงเงินส่วนแบ่งด้วย
ทีนี้ชาวเน็ตเขาก็พยายามนึกไงคุณภาคภูมิ

หลังจากนั้นเนี่ยมันมีรายการอะไร
เชิญแขกรับเชิญไปคุยเรื่องของลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทกาญจนบุรี

คุณหนุ่มกัญชัยเป็นพิธีกร
รายการของเขาเขาเชิญครูปรีชาเชิญแม่ค้าขายลอตเตอรี่ไปสองคน
คือเจ๊บ้าบินกับเจ๊พัดเนี่ยค่ะเขาก็เลยเอ๊ะเวลามันมันใกล้เคียง
เลี่ยกันกับเสียงในคลิปเลยแต่เราไม่ได้บอกนะคะว่าเสียงในคลิปคือ
เสียงครูปรีชาหรือว่าเจ๊เจ๊ที่ขายลอตเตอรี่นะคะ ไม่ได้หมายความว่าจะเกี่ยวข้องกันนะ
ใช่ค่ะแต่แค่ลองสังเกตว่ามันมีรายการอะไรไงหลังจากที่คลิปเสียงเขาคุยกัน
ห้าธันวาคมมันมีรายการนี้แหละค่ะที่คุณหนุ่มเป็นพิธีกรนะคะแล้วก็
ในรายการนี้เนี่ยเขาคุยกันในลักษณะที่ว่าคือเจ๊พัดเนี่ย
บอกว่าเอาลอตเตอรี่สี่สองหกให้กับเจ๊บ้าบินครับ
สามสิบตุลาคมปีที่แล้วเจ๊บ้าบินก็เอาลอตเตอรี่นี้
ให้กับครูปรีชา ห้าสามสามเจ็ดสองหก คือตัวคุณหนุ่มพิธีกรก็ถามครูปรีชานะ
ซื้อมากี่ชุดครูปรีชาก็ตอบแบบฉะฉานเลย
สี่ชุดบอกหมายเลขมาเสร็จสับ คุณหนุ่มกัญชัยก็ถามอีกว่าท่องมาเหรอ
ครูปรีชาบอกว่าจำได้เพราะเป็นเลขมงคล
เลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ทะเบียนรถภรรยา
คือเขาท่องได้หมด ศูนย์ เจ็ด หก หนึ่ง สอง หก ห้า สาม สาม เจ็ด สอง หก
หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด ห้า เก้า ศูนย์ ห้า สี่ เจ็ด ศูนย์ อืม
ชาวเน็ตเขาก็วิจารณ์กันนะเนาะวิพากษ์ว่าเหมือนท่องมาเลยไง
มันเป๊ะเป๊ะเป๊ะมากไงอันนี้เป็นประเด็นของคลิปที่หนึ่งนะคะ
อ่าความยาวประมาณสักเกือบเกือบสามนาทีทีนี้คลิปที่สอง
ที่ในเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมบอกว่ามันไฮไลท์เลยอะค่ะ ครับ
เพราะว่าคลิปที่สองคลิปนี้ผู้ชายคนหนึ่งเขาเรียกตัวเองว่าอาจารย์
คุยกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ผู้ชายในคลิปเนี่ยเรียกว่าแม่บ้าง
ย่าบ้างทำนองปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทนี่แหละ
ทำไมฮะ เขาพูดว่าเนี่ยมีแม่ค้าลอตเตอรี่
อยากได้ส่วนแบ่งเงินรางวัลเสนอตัวยอมเป็นกิ๊ก
เป็นภรรยาอีกคนนึง เนี่ยมันเลยเป็นไฮไลท์ไงคะ อ๋อเหรอ
ลองไปฟังดูนะคะคลิปนี้ยาวสักประมาณห้านาทีอะค่ะ
เมื่อคืนคุณปู่โทรหา คุณปู่สมหมาย คุณพ่อผมอะ
เออ ว่าไง อ๋อโทรหาเรื่องลอตเตอรี่ก็เลยเล่าให้ฟัง
เออเออเออ เสร็จแล้วคุณปู่ก็บอกว่าพี่ชาต้องเอาให้ได้นะ อ๋อ
แต่ตอนเนี้ยอีกคนที่มันขายให้อะนะมันก็โทรมา อืม
มันก็ถามว่าอาจารย์ หนู รัก อาจารย์นะ เพราะอาจารย์เป็นคนดีอืม อืมอืม
หนูอะบอกอาจารย์ได้เท่านี้แหละว่าลอตเตอรี่อยู่ที่หนู
ทีนี้เงื่อนไขก็คือว่าจะให้หนูได้เท่าไหร่ อืม
ผมก็เลยบอกมันว่าเอางี้นะนะลูกนะฟังให้ดีนะลูก
มันไม่มีเทวดาขอให้เรามาสองคน ให้สองคนเนี่ย จัดสรรกันให้ถูก
ตอนนี้หนูต้องจัดสรรว่าขณะนี้ใครเป็นเจ้าของลอตเตอรี่
คนนั้นก็จะต้องได้เงินเยอะมากกว่าอีกคนนึง อืม
แล้วหนูก็อยากได้เท่าไหร่หนูก็บอกอาจารย์นะ
เดี๋ยวเราก็จะได้เอาเงินไปขึ้นสลากกันซะมันจะได้จบจบถูกปะ อืม
และคดีความจะได้ไม่มีแล้วหนูก็จะไม่ติดคุก
ถ้าหนูเอาไปนะมันเป็นการยักยอกทรัพย์ อืม
ซึ่งหนูอะไลน์ให้อาจารย์แล้วแล้วทุกอย่างอะ
มันเป็นไปตามเงื่อนไขของของกฎหมาย อืมอืม
นั้นนะเพื่อความง่ายๆน่ะ หนูอะก็จะได้มีชีวิตใหม่ อืม
จากหนูต้องเช่าบ้านอยู่หนูอาจจะมีบ้านอยู่เป็นของตัวเอง
ก็ซื้อให้นะที่หนูต้องการอะ หนูอยากได้รถแต่ฉันก็ซื้อให้
แต่ว่าหนูก็ได้ส่วนของหนูนะเพราะหนูไม่ได้เป็นเจ้าของ
ถูกต้องไหม มันก็บอกว่าถูกต้อง แต่หนูอยากได้มากกว่านั้น
ก็เลยบอกอะหนูอยากได้เท่าไหร่หนูว่ามาเลย อืม
น้องว่าไงรู้ไหม หนูรักอาจารย์เป็นแฟนเป็นผัวนะ อืม
หนูอยาก หนูอยากมีชีวิตอยู่กับอาจารย์อีกสักคนหนึ่ง อืม
ผมก็บอกว่าได้ หนูก็เป็นกิ๊กกับพี่ไปเลยยังไม่รู้เลย
โดยเปิดเผยกันไป แต่เราไม่ต้องมีอะไรกันได้ไหม
เพราะอาจารย์เคยตั้งสัจจะกับชีวิตอาจารย์เลยว่า อาจารย์จะมีเมียคนเดียว
หนูก็มีมีมีผัวของหนูไปเลย เดี๋ยวอาจารย์หามาให้ดีไหม
จะเอาคนหล่อแบบไหนก็ได้อะที่หล่อกว่าอาจารย์นะจริงป่ะ
อาจารย์ไม่ใช่คนหล่อไม่ใช่คนอะไรนะ อืมมันก็บอกอาจารย์หนูรักอาจารย์นะ เออ
อยากให้อาจารย์มาดูแลหนู เป็นอีกครอบครัวหนึ่งได้ไหมอะไรเงี้ย
เราก็ต้องตอบตกลงไปก่อนถูกปะคุณคุณแม่ว่าจริงไหม เราว่าอะ อืม
งั้น ตกลง ไม่จีบไม่ได้ ระวังนะปีชาเป็นห่วง เดี๋ยว อืม เราก็เลยว่าเอา งี้เดี๋ยวทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ
หนูก็มาคุยกับแฟนพี่เลยว่าขณะนี้เราวางเงื่อนไขกันว่าหนึ่งสองสามสี่
แล้วหนูก็เอาเงินไปขึ้นกันให้เรียบร้อยก่อนแล้วเราก็ค่อยว่ากันจริงปะ
ไม่ได้ไม่ใช่ตรงให้ดีเรื่องเนี้ย สงสารสงสารอะไรรู้ไหม สงสารความรู้สึกใช่ สงสาร ทีเนี้ย
ผมก็เลยบอ กว่า ผมก็เล่าให้แม่มัน ฟัง แล้วว่าแม่พ่อไม่ได้มีอะไร กับเขา นะพ่อ พ่อยืนยันว่า อะไรวะ ได้ เออไก่ ว่าไง เออ
ชีวิตพ่อเนี่ยเกิดมาพ่อจะมีอะไรกับแม่คนเดียว พ่อจะไม่มีกับคนอื่น
แม่สบายใจได้เลย แต่ว่าในกระบวนการน่ะ
ที่จะต้องต้องเพื่อให้ได้สิ่งที่เรายังไม่ได้มาเนี่ย
บางครั้งเราก็ต้องตอบตกลงเขาไปก่อนจริงปะอืม
เพื่อล่อเสือออกจากถ้ำอะ อืม เข้าใจ
คุณย่ารู้ไหมว่า หน้าตาอย่างนี้ยังมีคนรักนะ
เราไม่รู้ว่าคนคนหนึ่งอะเขาไฟสูงอยากมีผัวเป็นครูนะ
ขายอยู่ตรงหน้าธนาคารกสิกรไทย แล้วก็วันวันวันตลาดนัดเขาก็จะขายตามตลาดนัดอะแต่
ผมชอบไปซื้อกับข้าวไงก็จะเจอเขาบ่อยๆก็จะเรียกที่รักจะงูนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้น
ทีเนี้ยมันเหมือนเป็นเหตุปัจจัย
ทีนี้ผมไปหาหมอดูนะหมอดูก็บอกชาติที่แล้วนะอาจารย์เป็นเมียเป็นผัวเมียกัน
เขาถึงนำลาภมาให้อาจารย์ไง
อาจารย์อาจารย์ถูกสามตัวหน้าด้วยนะ

ก็เลยได้มาหมื่นแปดจากหกพัน
เราก็เลยรู้สึกว่าเออเขาก็เป็นคนดีนะ

เมื่อกี้ก็เลยบอกเขาไปว่าแม่มึงฟังพ่อให้ดีนะ
ชาติเนี้ยเราไม่ได้เป็นผัวเมียกันหรอก
มันอาจจะเป็นภพหนึ่งชาติหนึ่งที่เราเคยได้ดูแลกัน
ถึงชาติเนี้ยเราไม่ได้ดูแลกันนะ

แต่จะให้พ่อเนี่ยไปนอนกับแม่มึงด้วยเนี่ย

เพราะพ่อเป็นคนรักครอบครัวของพ่อ
เดี๋ยวพ่อก็จะหาแฟนดีๆมาให้
ครูที่โรงเรียนที่ส่วนยังมีอีกเยอะแยะ

แต่ว่าเนี่ยมันก็เลยกระทบแม่ค้าขายลอตเตอรี่ไง
เพราะว่าในคลิปเนี่ยก็ได้ยินพูดกันแบบเต็ม
ว่าแม่ค้าขายลอตเตอรี่หน้าธนาคารกสิกรไทย
เนี่ยค่ะเราก็เลยอยากรู้ว่าตรงนั้นมีใครขายอยู่บ้างนะคุณภาค
กาญจนบุรีขายอยู่ก็สามคนอะ
คนเจ๊บ้าบินก็ขายตรงนั้น
เจ๊พัดก็ขายตรงนั้นเจ๊เกียวก็ขายตรงนั้น
ครับแต่ก็ไม่ได้ว่าว่าเป็นใครนะแต่ถ้าเกิดจะให้นึกตามไง
ไปคุยกับเจ๊ที่ขายอยู่หน้าธนาคารกสิกรไทย
ก็ต้องไปถามเขาแหละใช่ไหมเพราะว่ามันมันมีกรณีเกิดขึ้นก็คือว่า
นายอาจรุยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมเนี่ย
บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวคลิปเสียงนี่เปิดเผยออกไปนะ
ปล่อยคลิปเสียงออกไปรอบนี้แล้ว
เดี๋ยววันจันทร์มาคอยดูว่าแม่ค้าลอตเตอรี่
จะมีคนใดคนหนึ่งอาจจะอับอายจนไม่ไปขาย
แต่ทีมข่าวของเราไปก็บอกว่าก็มาขายกันตามปกติทุกคนเลยนะคะ

เพราะว่ามันเป็นคลิปเสียงที่เขาพาดพิงถึงใครอะไรยังไงก็ไม่รู้ไง
วันนี้มาครบนะครับทั้งเจ๊พัดเจ๊บ้าบินแล้วก็เจ๊เกียว
ซึ่งเป็นพยานในการขายลอตเตอรี่สามสิบล้านบาท
งวดเจ้าปัญหาให้กับครูปรีชานะครับ

เออคลิปเสียงเนี่ยที่นายอาชิระเปิดเผยมาล่าสุดเนี่ยว่ายังไง
ทุกคนไม่ขอพูดว่าเป็นเสียงใคร

ไม่เคยมีเรื่องเงินเรื่องส่วนแบ่ง
ไม่เคยได้ไม่เคยคิดจะเอาอะไรทั้งสิ้น
เจ๊บ้าบินบอกว่าจริงแล้วเรื่องเงินหนึ่งล้านบาทเนี่ยนะ
เคยพูดนะคุณเดี๋ยวมาสอนแต่พูดเล่น
แล้วที่ผ่านมาลูกค้าเวลาซื้อสลากไปแล้วถูกรางวัลใหญ่
เขาก็เอามาให้บางคนก็ไม่ให้ก็ไม่เคยหวังอะไรอยู่แล้ว
ส่วนเรื่องคลิปเสียงที่มีเสียงของผู้ชายคนนึงบอกว่า
มีแม่ค้าขายลอตเตอรี่มาเสนอตัวเป็นแฟนชายในคลิปเสียง
บ้าบินบอกว่าไม่ใช่เจ๊นะ
คือไอ้แบบจะพูดลงพูดเล่นอะไรเนี่ยบางที
ถามว่าเคยพูดกับครูปรีชาไหมก็มีนั่นแหละ
เรียกพ่อมั่งเรียกที่รักมั่งอันนี้จริง
แต่กับลูกค้าคนอื่นเจ๊ก็พูดอย่างนี้นี่แหละ
อืม ใครพูดยังไงก็พูดไป พูดแล้วรับผิดชอบคำพูดของตัวเองด้วยนะคะ อยู่ครบค่ะ ไร้สาระค่ะ อยู่ครบค่ะ อยู่ครบค่ะ แล้วก็ เรา

ยังอยู่เหมือนเดิมอยู่เหมือนเดิมค่ะเป็นปกติ
สามเจ๊นะคะไม่สนใจเรื่องคลิปค่ะ
จะปล่อยก็ปล่อยมาได้เลยปล่อยให้หมดเลยค่ะ
ปล่อยมาให้เต็มที่สู้กันที่ศาลแน่นอนกว่า
จริงเรื่องเป็นกิ๊กเป็นอะไรอย่างนี้มันเกี่ยวกับเราไหม?
มันมันพูดเล่นถ้าคุณจะเก็บมาตีเป็นความจริงนะคะ
เราพูดเล่นเราใช้แทนคำสมมุติในคนที่รักกันรู้จักกัน
เราไม่ยืนยันหรอกค่ะเพราะว่าสมัยนี้คลิปทุกคลิปมันตัดต่อได้
มันแต่งเติมได้ เราไม่ยืนยันแต่การเล่นมี
พูดเล่น มีมันเล่นทั้งนอกจอในจออะเนี่ย
มันเล่นกันพูดเล่นกันพูดเล่นพูดหัวกันเราฟังแล้วรู้สึกว่าไร้สาระ
ว่ากูเหนื่อยแท้ค่าหัวกูหนึ่งล้านคุ้มไหมเนี่ย นี่
เคยพูดเล่น แต่เราเราไม่ได้เรียกร้อง
อ่าเราก็เลยลองให้เจ๊เกียววิเคราะห์ให้หน่อยค่ะคลิปออกมาเนี่ย
เฉพาะเรื่องเตรียมสคริปต์กันเนี่ยเตรียมสคริปต์กันก่อนไปออกรายการ
เจ๊เกียวนะครับบอกว่า ไม่ยืนยันนะว่าคลิปเนี่ยเป็นของจริง
ของปลอมอะไรยังไงแต่ถ้าจะพูดอย่างเช่นมีการเตรียมสคริปต์ไปออกรายการ
โทรทัศน์ก็เป็นธรรมดาเพราะว่าแม่ค้าเป็นคนบ้านนอก
ไม่เคยไปออกรายการทีวีก็อาจมีการเตรียมกันบ้างนะครับ
เป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าเรื่องส่วนแบ่งเงินอะไรพวกนี้
วางแผนอะไรกันเนี่ยอันนี้ไม่มีนะครับส่วนอีกคลิปที่พูดถึงแม่ค้าลอตเตอรี่
ขอเป็นแฟนกับผู้ชายในคลิปแล้วก็ทวงส่วนแบ่งเงินรางวัล
เจ๊เกียวมองว่าตรงนี้อาจไม่เกี่ยวข้องกับหวยสามสิบล้านกาญจนบุรีก็ได้
เพราะชายในคลิปก็บอกว่าแม่ค้าบอกว่าหวยเนี่ยอยู่กับตัวเอง
แต่ขอส่วนแบ่งและขอเป็นแฟนอาจจะเป็นเรื่องของรางวัลอื่นที่ไม่ใช่สามสิบล้านบาทเจ้าปัญหา
เจ๊เกียวก็ยกตัวอย่างอย่างงวดที่ผ่านมามีลูกค้าถูกเลขหน้าห้าใบ
ป่านนี้ยังไม่มารับรางวัลเลยเพราะว่าสั่งซื้อไว้
ไม่ได้ไปซื้อหน้าร้านก็เก็บไว้ให้แล้วก็โทรตามไปบอกว่าหวยยังอยู่นะ
ที่สั่งไว้เนี่ยมันถูกเลขหน้าห้าใบด้วยสามตัวหน้าเนี่ยมารับได้
แต่ก็ไม่ได้บอกว่าจะเอาส่วนแบ่งอะไรยังไงยังบอกให้เขามารับอยู่เลย
ส่วนเรื่องขอเป็นแฟนหรือเป็นกิ๊กกันไม่ขอออกความเห็น
แต่ก็เจ๊เกียวผู้สื่อข่าวเราบอกว่าก็หันไปเตือนเจ๊บ้าบินนะ
บอกเออพูดอะไรก็ให้ระวังหน่อยอย่าพูดเล่นมากอย่าเมาส์มอยมากนัก
เดี๋ยวคนจะเข้าใจผิด อืม อืม
เรื่องคลิปเรื่องโทรศัพท์ไม่ได้เกี่ยวกับการซื้อหวยขายหวยนะคะ
ไม่ได้เกี่ยวกัน การพูดการเมาส์มอย เป็นเรื่องปกติของมนุษย์
จะคุยทางโทรศัพท์สองแง่สองมุมก็แล้วแต่นะฮะ
เพราะว่ากรณีเรื่องสามสิบล้านเนี่ยเจ๊เกียวก็บอกตั้งแรกแล้วว่า
หวยไม่ใช่หวยเจ๊เกียวนะคะลูกค้าก็ไม่ใช่ลูกค้าเจ๊เกียว
ขายเจ๊เกียวก็ไม่ได้ขายให้นะคะ
เจ๊เกียวเป็นประจักษ์พยานที่อยู่ในเหตุการณ์ความจริง
มันเป็นไปได้ยากที่ว่าใครจะให้เป็นล้าน
แล้วถามว่าถ้าเป็นการจ้างวานคุณจะเสี่ยงไหม
ถ้าสำหรับเจ๊เกียวเจ๊เกียวลงทุนก็หลักล้านอยู่ข้างหลังแล้ว
คงไม่มาอยากได้กับเงินล้านกับชีวิตของตัวเองทั้งชีวิตหรอกนะ
ถ้ามันไปผิดแล้วไปอยู่ในคุก
แล้วก็เรื่องสคริปต์อะไรเนี่ยก็คิดว่าทุกคนไม่เคยไปออกรายการทีวี
ก็อาจจะตื่นเต้นเลยคิดว่าเหมือนสคริปต์ถ่ายหนังอะไร
คงจะต้องมีอ่านมีอะไรอย่างนี้นะเป็นความเข้าใจของที่เจ๊เกียวคิดนะนะ
เจ๊เกียวไม่ทราบว่าคนที่พูดน่ะเขาพูดเกี่ยวยงหรือว่าเจตนาอะไร
เกี่ยวตอบแทนไม่ได้นะคะต้องถามเพราะว่าเรื่องเนี้ย
เจ๊เกียวก็ฟังฟังฟังจากในคลิปแต่ยืนยันไม่ได้ว่าคลิปเนี่ย
มันตัดต่อออกมาหรือเปล่า แต่เจ๊เกียวไม่เคยได้ยิน
แต่เจ๊เกียวพูดตั้งแต่ครั้งแรกจนทุกวันนี้เจ๊เกียวเห็นยังไงเจ๊เกียวพูดเรื่องจริง
ได้ยินยังไงเจ๊เกียวก็พูดเรื่องจริง เนี่ยค่ะก็นอกจากสามเจ๊
เจ๊เกียวเจ๊พัดเจ๊บ้าบินทีมข่าวของเราก็เดินอยู่หน้าธนาคารกสิกรไทยในตลาด
ครับมีใครขายของอยู่ตรงนั้นอีกบ้างก็อยากรู้ไงอาจจะไม่ใช่สามเจ๊ก็ได้
จะเป็นใครคนใดคนหนึ่งที่ขายของอยู่ตรงนั้นนึกออกมาครับก็เลยไปคุยกับป้าอ้อย
อ้อยบอกว่าแม่ค้าที่ขายตรงนี้หลักก็คือตัวป้าอ้อยนี่แหละ
มีอีกคนนึงชื่อเจ๊ป้อมแล้วก็มีคนชื่อเจี๊ยบ
บ้าบินก็ขายตรงนี้บ่อยบ่อยเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้เนี่ย
ไปขายประจำทุกวันที่ตลาดนัดเรสซิตี้ ผู้สื่อข่าวก็เลยถามว่า
อ้อยได้ยินเสียงในคลิปไหมป้าอ้อยก็ขายลอตเตอรี่ด้วยนี่
หน้าธนาคารกสิกรไทยด้วยนี่ป้าอ้อยบอกว่าโอ๊ยป้าโสด
โสดไหมป้าโสดแต่ไม่เคยเสนอตัวเป็นเมียน้อยใคร
แล้วก็ยืนยันว่าอีกสองคนที่ขายตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นเจ๊ป้อม
หรือว่าคนชื่อเจี๊ยบเนี่ยเขาก็มีครอบครัวที่ดีอยู่แล้วไม่เกี่ยวกัน

แต่ที่ป้าก็ไม่ทราบว่าลึกซึ้งมันมีแค่ไหนเราไม่ทราบนะคะ
เพราะว่าที่อยู่นี่ก็แบบว่าเราก็มีเจ้าของกันอยู่แล้วค่ะ
เราไม่ได้เสนอตัวกับอาจารย์คนนี้ค่ะ
เพราะเราก็มาขายก็เห็นอาจารย์ตั้งแต่มีเรื่องก็อาจารย์ก็เดินมาอีกสองครั้งเท่านั้น
มีสามีอยู่แล้ว ค่ะอะพูดง่ายๆป้าเป็นคนโสดป้าไม่มีครอบครัว ป้าเป็นคนโสดป้าไม่มีครอบ
ทีนี้ไหนๆก็ไปแล้วนะคะ ทีมข่าวของเราก็เลยไปตามหาสุนัขชื่อไอ้จอร์ดด้วยค่ะ ที่ไปตามหาก็เพราะว่าในเพจ Facebook ของชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเนี่ยค่ะบอกว่าเนี่ย เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย ทนายความของครูปรีชาที่ชื่อว่าทนายวรยุทธ์บุญวงศัยไปที่ตลาดเรซิตี้ก็คือไครับอ่า ครับปกับครูปรีชานี่ละ ไปที่แผงพระเครื่อง แล้วก็มีสุนัขชื่อไอ้จอร์ดตัวสีขาวดำประจำอยู่ตรงแผงพระเครื่องอะ อ่า ครับ
กัดทนายวรยุทธ์ นี่ เขาโพสต์เอาไว้แบบนี้ทีม ข่าวของเราก็เลยอยากดูว่าไอ้จอร์จหรือเจ้าจอร์จเนี่ยมันไปกัดเขาจริงหรือเปล่ามันนอนอยู่ตรงไหนยังไง เนี่ยค่ะก็ไปตามหานะคะไปสอบถามเจ้าของแผงพระ เขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าครูปรีชากับทนายความไปแผงพระจริงๆเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาไปเลือกเช่าบูเหรอ เออ เออ ชาพระแต่ก็
ได้พระเครื่องอะไรไป คาดว่าน่าจะไปโดนหรือไปเหยียบขาสุนัขเข้าอะค่ะ ไม่ใช่เจ้าจอร์จนะคะแต่เป็นสุนัขชื่อโค้กตัวสีน้ำตาลปกติโค้กเนี่ยไม่กัดคนแต่ว่าที่กัดคนไปก็น่าจะไปเหยียบไปโดนอะไรมานะคะ แล้วก็ที่ถูกกัดก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากนัก อืม
เนี่ยค่ะ อืม นี่ ฮะ เจ้าโค้ก อ๋อสี สีมันเหมือนโค้ก เออนะผู้สื่อข่าวเราก็ไปเจอมันนะครับ นี่ ตัวนี้ค่ะเจ้าโค้ก สี น้ำตาล ใช่
แต่ว่ามันจะทำหน้าที่เฝ้าตลาดตอนกลางคืน
กลางวันนี้หลับสนิทไม่สนใจใคร

ทีนี้คุณผู้ชมคะทางนายอัจฉริยะเองก็ต้องออกมาชี้แจงแล้วค่ะ
ว่าคลิปที่ออกมาโพสต์ล่าสุดอีกสองคลิปนี้ได้มาจากไหนอะไรยังไง
เรื่องต้นนายอัจฉริยะก็ย้ำยืนยันว่าแค่เผยแพร่คลิป
แต่ไม่ได้บอกว่าเสียงในคลิปเนี่ยเป็นเสียงใครพูดกับใครอะไรยังไง
ยืนยันว่าคือได้มาอย่างถูกต้อง
ได้มาจากฝากฝั่งของทางครูปรีชาเหมือนเดิม
ไม่ได้ได้มาจากเจ้าหน้าที่คนไหนนะคะ
คือนายอัจฉริยะบอกว่าเขาจะไปมีอำนาจไปขอคลิปแบบนี้มาจากเจ้าหน้าที่มาจากหน่วยงานได้ยังไง
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าเนี่ย เอาอย่างนี้เลยไหมท้ากันท้ากัน ว่าถ้าคดีเนี้ย ครูปรีชาชนะ
เดี๋ยวนายอัจฉริยะเลิกเป็นวิศวกรเลย

แต่ถ้าคดีนี้ ครูปรีชาแพ้ทนายความครูปรีชาเนี่ยเลิกเป็นทนายความไปเลยได้ไหม
นี่ค่ะเดี๋ยวไปฟังคำชี้แจงจากนายอัจฉริยะเกี่ยวกับคลิปนี้นะคะ
ซึ่งเขาก็บอกว่าไม่ได้มาจากเจ้าหน้าที่นะคะ
ก็เป็นแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้
ตัวเขาเองไม่มีอำนาจไปเอาคลิปอะไรมาจากเจ้าหน้าที่ได้แล้วค่ะ
ว่าสองคลิปนี้เป็นไม้เด็ดสุดท้ายแล้วนะคะ
ที่เขานำมาโพสต์นำมาเผยแพร่ในเพจเนี่ย
ก็อยากจะให้สังคมรับรู้ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมีขบวนการตกลอตเตอรี่

อยากให้พยานที่อาจจะไม่รู้ข้อเท็จจริง
ได้คิดว่าควรจะช่วยเหลือเป็นพยานต่อไปหรือเปล่า
เพราะจากคลิปที่สองก็จะเห็นว่าเหมือนกับมีการหวังประโยชน์ของตัวเอง
เสียงผู้ชายในคลิปเนี่ยก็ทำทุกอย่างเพื่อประโยชน์ของตัวเองนะคะ
อัจฉริยะบอกด้วยว่าเรื่องนี้มันอาจจะยืดเยื้อนะคะ
กลางปีหรือไม่ก็ไปจนถึงสิ้นปีหน้าเลยค่ะ
ส่วนตัวมั่นใจว่าหมวดจรูนน่าจะชนะแล้วก็มีการท้ากันอย่างที่บอกนะคะ
ทีนี้ก็บอกว่าถ้าอีกฝั่งนึงไม่พอใจ
จะเอาคลิปมาแฉมาแย้งกันก็เชิญเลยนะคะ
ฟังเสียงนายอัจฉริยะค่ะ ก็ฝากถึงทนายครูปรีชาว่า ถ้าคุณมั่นใจนะ ว่าจะชนะ
ถ้าหากว่าคุณชนะ ผมจะเลิกเป็นวิศวกรตลอดชีวิตเลย ขนาด

ไปจำหน้าแม่ค้าได้ยังไง
นี่ค่ะนายอัจฉริยะพูดถึงการทำงานของ
รายการข่าวชื่อดังช่องหนึ่งด้วยนะคะ
ที่บอกว่าจะไม่ให้สัมภาษณ์นักข่าวช่องนี้อีก
เพราะบิดเบือนความจริงทำให้ตัวนายอัจฉริยะเสียหาย
แล้วก็จะมีการพูดคุยกับเพจที่เป็นพันธมิตรกันด้วยว่า
จะไม่ให้ข่าวกับนักข่าวช่องนี้ช่องไหนก็ไม่รู้
นักข่าวคนไหนก็ไม่รู้ลองฟังนายอัจฉริยะดูค่ะ ถ้าหากคุณนะครับอยากได้เรตติ้งแต่คุณนำเสนอข่าวที่บิดเบือนข้อเท็จจริง นะครับเราไม่ได้พูดคุณก็ไปเติมว่าพูดหรือเราไม่ได้ไม่ได้บอกคุณก็หาว่าเราบอก นะครับ ประชาชนเขาคิดได้ประชาชนเขาเลือกเสพได้ นะครับทำไมวันนี้เรตติ้งของเขาเนี่ยเวลาเขาถ่ายทอด เฟซบุ๊ก ไลฟ์เนี่ย จากเดิมเนี่ยเขาอยู่ระดับสาม
ใช้วิธีคือนะครับบอกกับสังคมว่าเราถูกรังแก่
แล้วเราก็ให้เครือข่ายพันธมิตรของเราที่มีอยู่ทั่วประเทศ

แล้วก็มีพันธมิตรของเพจส้นตีนนะมีพันธมิตรของ
เพจอื่นเนี่ยที่นักข่าวช่องนี้ไปขอข้อมูลจากเพจส้นตีน

อย่าลืมว่าจอมทรัพย์เนี่ยเกิดจากช่องของเขาเลย

วันนี้ผมยังไม่เคยได้ยินคำว่าขอโทษจากเขาเลย

แต่ช่องอื่นเนี่ยเขาแสดงสปริตนะครับ

ผมก็แปลกใจมากเลย ที่ช่องนี้ นะครับ

เขาเอาจอมทรัพย์ไปออกเพื่อต้องการเรตติ้ง
จอมทรัพย์ก็ถูกสารออกหมายจับติดคุก

สุดท้ายป้าติ้นก็ถูกออกหมายจับนะครับ

ผมก็ลองให้เขาคิดเองบ้างว่า

ก็ไม่ได้บอกว่าช่องไหนอะไรยังไงนะ

ให้คุณอัจฉริยะเขาพูดของเขาเองนะ

คุณผู้ชมคะเดี๋ยว สิบเจ็ด พฤษภาคม

ถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ

ของคดีอาญายังมีคุณสมบัติในการสอนหนังสือเป็นครูหรือเปล่า
วันนี้ทีมข่าวเราก็พยายามติดต่อทางครูปรีชานะ
จะขอความคิดเห็นเรื่องว่าคลิปเสียงเนี่ยท่านมีความคิดเห็นว่าอะไรยังไง

วันหยุดวัชการด้วยวันพฤชมงคลนะครับ